เลขเด็ดเมื่อวานพี่มนต์สิทธิ์มาเรื่องนี้ต้องขยาย
เมื่อวานนี้นะคะเขามาในรายการ
หลายคนอยากรู้ว่าสายมูตัวพ่อตัวแม่พี่มนต์สินเนี่ย
ตกลงงวดนี้มีอะไรดีเด็ดมาบอกหรือเปล่า ดิฉันยกให้เขาเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยต้องอุ้มหมากับ
ใบ้เลขในวงการบันเทิงเลยนะคะสำหรับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่ได้ใบ้เก่ง
เดียวนะคะคุณขาเขาก็ถูกเก่งด้วยเหมือนกันใครที่ตามเฟซบุ๊ค
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยจะเห็นเลยว่าเดี๋ยวเฮงเดี๋ยวก็เฮงนะคะแล้วก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่แฟนเพลงเนี่ยซื้อตามแต่ไม่ถูก
เพราะว่าเลขที่ถูกเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์อาจไม่ได้เอามาโชว์ค่ะ
ก็เลยโดนต่อว่าต่อขานกันยกใหญ่

แต่ถึงจะโดนด่าพี่มนต์สิทธิ์บอกเฉย

ซื้อลอตเตอรี่ตามแล้วถูกเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะนะคะ
งวดที่จะถึงนี้มีเลขในดวงใจแล้ว
เดี๋ยวว่าจะไปส่องตามแผงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมตั้งใจฟังกันดีนะคะ
เขามาพร้อมเลขเด็ดเคล็ดไม่ลับจ้า
จัดไปเด้ออายมนต์สิทธิ์ตาสวยคักแน่เด้อ
เลขยังบอกมาเด้อค่ะ
คือเมื่อคืนนี้ฝันเห็นเลขสองและเลขแปดจำไม่ได้
เลขสองมั้งมันจะขึ้นมาบนนี้แหละ
แต่ว่าสำหรับเลขสี่น่าจะลงมาล่าง
อันนี้อันนี้ใบแบบตรงๆสดๆเลยนะฮะ
เลขส่วนมากมันจะทำให้พี่ชอบก็คือประมาณว่า

เอา รถมาชนแปลกๆอะไรอย่างนี้
ลงคลอง ก้นชี้ขึ้นฟ้าอย่างนี้
เราก็ เฮ้ยมันคล้ายๆเลขเราอะ

เขาจะบอกว่าเฮ้ยใช่สิมึงซื้อเยอะไอ้มนต์สิทธิ์

อันนั้นก็แล้วแต่เขาจะอวยพรให้เรา
แฟนเพลงที่เขาด่าก็เรื่องของเขาไม่เป็นไร
เรารับได้นะครับ รับหลักๆ นอกจาก ความ ฝันก็คือการติดตามข่าวช่องไทยรัฐทีวีเมื่อวานเขาบอกนะ คะข่าวอุบัติเหตุอุบัติเหตุนั่ง จดเลขทะเบียน รถวันๆไม่ได้ทำอะไรแล้วพี่มนต์สิทธิ์นะคะแล้วก็อย่างที่ บอกไปว่าดวงใครดวงมันก็ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมกันด้วย อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ อืมค่ะ อื ม